เดียวหายเลยแล้วดูสิคนต่อแถวให้ตบให้
ทืบเต็มไปหมดเลยลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายทั้งนั้น
คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ
ไป นะกระดูกทับเส้นนะครับนี่
ที่นอนอยู่นี่อาการกระดูกทับเส้นทั้งหมด
ไม่ได้ใช้เวลานานครับแค่นี้แหละ
ลุกทดสอบเลยเบาขึ้นไหมดีขึ้นไหม
โอ้โหนี่นอนเรียงให้ถีบหรือย่ำลงไปแบบนี้
เพื่อให้หายจากโรคร้ายนะครับ
แล้วก็มีบางคลิปที่เป็นมือตบปั๊กปั๊กปั๊กเข้าไป
ที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนี่

ปวดคอบาไหล่นะ ปวดคอบาไหล่ตบแค่นี้แหละ

คอบาลัยก็ตบแค่นี้แหละ
เนื้อปวดตัวเมื่อกี้ก็ถีบแค่เมื่อกี้แหละ
สามสี่ทีเองเหรอคะ หายเลยเหรอคะ เออ หายแล้ว

คุณลุงคุณป้าแกก็ยิ้มถือว่าได้รักษาแล้วนะคุณ
บอกว่ามีอาจารย์คนหนึ่งนะฮะฝ่ามือพลังจิตรักษาผู้ป่วย
ที่มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกด้วยกัน
ให้นอนคว่ำแล้วก็เดินใช้เท้าถีบผู้ป่วยแต่ละคน
ระบุว่าหมอกระดูกก็ตกงานหมดแล้วสิแบบนี้
ในคลิปก็บรรยายบอกว่าที่นอนอยู่นี้
มีอาการกระดูกทับเส้นทั้งหมดไม่ต้องใช้เวลานานฮะ

แล้วก็ทดสอบเลยว่าเบาตัวขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ซึ่งมีคนยกมือตอบว่าโอ้โดนถีบแล้ว
อาการดีขึ้นเลยเบาตัวขึ้นมากเลยนะครับ
แล้วก็เพจฝ่ามือพลังจิต
ซึ่งเป็นเพจของอาจารย์ชุดขาวคนนี้แหละ

โพสต์คลิปรักษาชาวบ้านด้วยการตบอย่างที่เห็นเมื่อกี้

เดินทางมารักษาที่วัดภูม่านฟ้าอำเภอนางรอง
จังหวัดบุรีรำตบก็หายถีบก็หาย
พร้อมกับแฮชแท็กหมอเทวดาแฮชแท็กศาสตร์พลังจิต
แฮชแท็กอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตนะฮะ
แล้วก็ในคลิปก็ทั้งตบทั้งเมื่อกี้เอาเท้าถีบแบบนั้นนะฮะ

คุณผู้ชมวิจารณ์กันโลกโซเชียล
อยากให้นักข่าวตรวจสอบเรื่องนี้

เพราะว่านักข่าวไปที่โรงแรมสะสิที่จังหวัดนนทบุรี
ก็สถานที่ตรงนี้อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต
นัดคนมามารักษาแล้วเราไปเจอยายคนนึงค่ะ
ยายแกอายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะยายกาญจนา
ยายมาด้วยอาการแบบปวดหลังชาลงมาถึงขาเลย
แล้ววิธีการรักษาเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชม
คือให้คุณยายนอนลงบนเตียงแล้วก็ใช้เท้าถีบตรงสะโพกนะ
นวดสะโพกแล้วหลังจากนั้นก็ให้คุณยายกาญจนาเนี่ย
ลุกขึ้นเดินลุกขึ้นวิ่งในห้องนั้นแล้วก็นวด
แล้วลงไปนอนแล้วก็ถีบแล้วก็เหยียบซ้ำ
ทีนี้คุณผู้ชมตัวของยายกัญจนา
ก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โหปวดหลังปวดขายืนไม่ค่อยได้
เจ็บชาลงเลยมันตีขึ้นมาถึงสมองเลยนะ
หมอบอกหมอบอกว่าโต๊ะโต๊ะเป็นกระดูกทับเส้นนะ

ห้าไปมาหลายที่หมอบอกให้ผ่าตัด
แต่ว่าพี่ของฉันผ่าตัดแล้ว

ไม่เชื่อค่ะ ทำไมมาหาอาจารย์เอก
เพราะว่าเห็นว่าอาจารย์เอกเนี่ยรักษาคนมาเป็นพันเป็น

อาการมันปวดปวดข้างหลังเนี่ยล้าวลงขา

ยายบอกโอ้โหมาหาอาจารย์เอกแป๊บเดียวเนี่ย

แล้วคิดดูสิรักษาไม่ถึงห้านาที

คุณผู้ชมยืนยันด้วยว่าไม่ใช่หน้าม้า
แต่ทีนี้ค่ะทางอาจารย์เอก

บางคนก็จะต่อว่าว่าเนี่ยอุปโลกขึ้นมาหรือเปล่า
คือจุดเริ่มต้นอาจารย์เอกบอกว่า

มาสามสิบปีนั่งสมาธิใช้พลังจิตขั้นสูง
แล้วทำให้อาการดีขึ้นกว่าร้อยละเจ็ดสิบโดยเฉพาะกระดูกทับเส้น

อย่างความดันเบาหวานเนี่ยคืออาจจะไม่ได้สามารถ
ใช้พลังจิตรักษาได้แต่มันช่วยได้ระดับหนึ่ง
เอออะศาสตร์นี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นศาสตร์แรกในโลก

มันเป็นเรื่องแบบพลังจิตขั้นสูงที่ฝึกมา

คือแค่วีดีโอคอลก็รักษาได้เหมือนกัน
คุณผู้ชมลองฟังอาจารย์เอกดูก่อน

มีโรคอะไรอีกที่อาจารย์บอกว่ารักษาได้

ถ้าถึงถือไม้เท้ามานะ นะ

พวกอะไรทุกอย่างออฟฟิศซินโดรมเนี่ยง่าย
โรคง่ายๆอาจารย์ไม่จับให้ลูกศิษย์ทำ อืมเนี่ย
อย่างอมพลึกเนี่ยอาจารย์บอกว่าช่วยให้เดินได้เลย
นะแล้วอย่างหนึ่งก็พูดถึงเรื่องวีดีโอคอลนั่นแหละ

บางคนเขาถามว่าอ้าวแล้วทำไมเก็บค่าครู
ถ้าสมมุติเกิดว่ารักษาได้ฟรีแบบนี้

การเดินทางค่าที่พักไงเวลาเดินทางไปหาแต่ละเคส
แต่ค่าครูที่ได้มาก็จะไปช่วยกันกุศล
นี่ในมุมของอาจารย์ในมุมลูกศิษย์ลูกหา
ที่ให้อาจารย์รักษาแล้วก็บอกว่าหายดี
แต่ทีนี้ก็มีมุมของคนที่เคยไปรักษาแล้วบอก

แล้วสุดท้ายตอนนี้กลายเป็นจากที่เคยมองเห็นตาบอดสนิทนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้ใครจำย่าเสาได้ไหม
ย่าเสาที่อยู่กับน้องเตยที่ตอนนั้นบอกว่าเด็กอนุบาลสามเองอยู่กับยาตา
อยู่กับย่าตาบอดสองคนแล้วช่วยงานย่า
สุดท้ายมีหน่วยงานเข้าไปช่วยและมีคนบริจาคเงินไปมากมาย

ย่าเสาบอกเคยรักษามาด้วยเหมือนกันกับอาจารย์เอ
คุณขวัญจำได้เลยตอนนั้นอาจารย์เอกไปหาไปหาย่าเสาเอง

เพราะว่าตอนนั้นหน่วยงานก็พยายามที่จะดูแลสุขภาพของย่าเสา
แล้วที่บอกว่าเอามือไปอังตาแล้วก็ชูนิ้วให้ย่าเสาทายไงว่า
กี่นิ้วกี่นิ้วอะจำได้ ป่ะ ใช่ แล้วก็ไปลูบหน้าย่าด้วยนะคะ นี่คือย่าเสาค่ะอายุ หกสิบแปด ปี ย่าบอก
ว่าโอ้ยเนี่ยเคยรักษากับอาจารย์เอกพลังจิตเหมือนกันยะเล่าว่าตอนนั้นน่ะหลังรักษาไปก็ยอมรับไอ้ตาฟางๆข้างขวา
มันก็เหมือนจะดีขึ้นเพราะมันมองเห็นลาง
แต่สามวันเท่านั้นกลายเป็นบอดสนิท

ก็เลยกลายเป็นว่าเชื่อตอนนี้ย่าถามย่ายังเชื่ออยู่ไหม
บอกเอาจริงย่าก็เชื่อหมอโรงพยาบาล
แต่ย่าก็ไม่ได้ลืมพระคุณของอาจารย์เอกนะ

ไม่รู้ว่าดีขึ้นพอจะตกไปสามสี่วันไปธรรมดา
ก็คืออาการเหมือนเดิม จ้า
ตอนที่อาจารย์เอกเข้ามารักษาเนี่ยคือคือเขารักษายังไงครับ
ก็เขามาลูกทำเป็นอย่างนี้ค่ะ ทำก็ดีเนอะ
สามวันไปเอ้าเหมือนเดิมอีก
เออเนี่ย คุณย่า ตอนนี้ ก็มองไม่เห็นแล้วเนาะโอ้ยาสาวบอกแบบเนี้ ย
แต่เอาจริงตอนนี้ชีวิตคุณย่าก็โอเคขึ้น

แต่ทีนี้ประเด็นที่ญาติเสารักษาไป สองสาม ครั้ง
ตอนแรกเหมือนจะดีตอนหลังกลายเป็นตาบอดสนิทอีกแล้ว
เรื่องนี้อาจารย์เอกนะก็ออกมาพูดแบบนี้อีกแล้ว

บอกว่าคือก็เคยบอกย่าเสาไปแล้ว
ว่าอาจจะรักษาได้เพียงเท่านี้
และอย่างย่าสาวถ้าไม่ได้รับการรักษา
ไม่มาหาผมต่อเนื่องจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ

ใช่แต่ทีนี้ทุกครั้งที่ผ่านมาในการรักษา
อาจารย์เอกก็บอกว่าต้องเดินทางไปที่บ้านย่าเสา
การเดินทางการค่าใช้จ่ายอะไรมันก็เยอะเหมือนกัน
ทีนี้ก็อยากให้ญาติสาวมารักษาที่อาจารย์เอง
แต่ทีนี้ถ้าย่าเสาไม่มีคนพามาไม่มีเงินเนี่ย
ก็ไม่รู้จะเข้าสู่กระบวนการรักษาเต็มรูปแบบยังไง

ยายเสาเนี่ยอาจารย์เคยไปช่วยสองรอบ
นะครับ ทุกรอบที่ไปดีขึ้นหมด
แล้วก็จากมองไม่เห็นแสงอะไรเลย

จนเห็นหน้าลูกหน้าหลาน แต่อาจารย์เคยบอกแกแล้วว่ายายอาจารย์มาช่วยได้แค่นี้นะ เพราะมาทีอาจารย์หมดเกือบแสนแต่ละครั้งไปกับลูกศิษย์

ทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่นะไม่ใช่แค่บอดสนิท
บางช่องไปบอกว่าบอดสนิท
รักษาเสร็จแล้วสามวันกลับมาบอดสนิทเหมือนเดิม

ข่าวให้อาจารย์ด้วยฮะเดี๋ยวอาจารย์จะไปพิสูจน์กับยายเสาไม่นานนี้นะครับอยากให้ทุกคนตามไปพิสูจน์ได้เลย ก็ต้องรอรอการพิสูจน์ของอาจารย์เอกนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ต้องไปตรวจสอบในด้านของสาธารณสุขจังหวัดเขาจะว่า
ยังไงบ้างนะในการเข้ามาตรวจสอบวิธีการรักษาของอาจารย์

คือเอาจริงคนป่วยบางท่าน

ทางรักษากับหมอแผนปัจจุบันแล้ว
เราก็หันไปพึ่งการรักษาแบบนี้มันก็สบายจิตสบายใจดี
แต่อย่างหนึ่งต้องยอมรับนะเพราะว่ามีคนใกล้ชิด
ดิฉันที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้น
คือมันต้องดูอาการแต่ละคนมากน้อยไม่เหมือนกัน
อันนี้ต้องย้ำไม่ใช่ว่าฉันเป็นฉันเคยรักษาด้วยวิธีนี้
แต่ยังไงก็ตามนะฮะเดี๋ยวต้องให้อย่างสาธารณสุขจังหวัด
หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขนะกระทรวงอะไรเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบวิธีการรักษาของหมอเอกด้วย
จะเป็นเรื่องของความเชื่อก็ตามนะครับ
แต่เป็นเรื่องของชีวิตและสุขภาพของคนไง